คุณผู้ชมครับจากคดีที่เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม
ที่ตำรวจสพเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาก็ไปพบศพของเจ้าของร้านขายของชำวัยเจ็ดสิบเจ็ดปี
ถูกของมีคมทั้งแทงและปาดคอจนเสียชีวิตภายในร้านขายของชำ
วันนี้นะครับตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วนะฮะ
เป็นพ่อค้าขายหมูปิ้งที่จริงแล้วก็ขายอยู่บริเวณร้านขายของชำนั่นแหละ
กันเป็นเพื่อนบ้านกัน แล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุฆ่าปาดคอคุณตาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีคนนี้นะครับ
และตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพครับ
ตำรวจภูทรเสรภูมิแล้วก็ชุดสืบสวน
พร้อมด้วยตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ด
บุกเข้าจับกลุ่มตัวนายออสหมอกมัว
พ่อค้าขายหมูปิ้งวัยห้าสิบปี
หลังก่อเหตุใช้มีดฆ่าปาดคอนายสมบัติรานีเวศ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีเจ้าของร้านขายของชำ
ซึ่งก่อเหตุภายในอาคารพาณิชย์สองชั้น
อยู่บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์ร้อยเอ็ด
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ซึ่งก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาก็ยอมรับสาภาพเอง
ว่าเป็นคนที่ฆ่าปาดคอคุณตาสมบัติจริง
แล้วก็ฆ่าปาดคอตั้งแต่วันที่สิบสองตุลาคม
แล้วก็ทิ้งศพให้อืดอยู่ภายในร้านขายของชำ
ตำรวจมาพบเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม

ชาวบ้านชาวช่องนักเรียนนักศึกษากว่าห้าร้อยคน
ญาติของผู้เสียชีวิตแห่มามุงดูสาบแช่งนายออด
ที่ลงมือฆ่าคนแก่ได้อย่างโหดเยี่ยมนะครับ
ขณะที่ภรรยาของคุณตาสมบัติผู้ตาย
ก็คือนางกรอบกุลบรานีเวศอายุเจ็ดสิบสองปี

และขอบคุณตำรวจที่ตามจับกลุ่มคนร้ายได้
พร้อมทั้งอยากให้ลงโทษด้วยการประหารชีวิตไปเลย
เพราะพฤติกรรมของผู้ต้องหาโหดเยี่ยมมากนะครับ
ตำรวจเปิดเผยออกมาว่านายออดรับสาภาพว่ายังไงรู้ไหมคุณ
คือรับสาภาพว่าตัวเขาเองก็เช่าอาคารห้องอยู่ติดกัน

ห้องของคุณตาเนี่ยนะเปิดเป็นร้านขายหมูปิ้งแล้วก็รู้จักมักคุ้นกับคุณตาเป็นอย่างดี
ก่อนเกิดเหตุผมดื่มสุราจนเมา
แล้วก็เดินไปขอซื้อเบียร์กระป๋องที่ร้านขายของชำของคุณตา
แต่กลับถูกคุณตาต่อว่าว่าเมาแล้วยังจะมาซื้อดื่มอีก
เป็นคนขี้เกียจไม่ขยันทำมาหากินเลย
ทำให้นายออดไม่พอใจครับเดินกลับไปหยิบเอามีดทำครัวที่ร้าน
ตรงปรีเข้าจ้วงแทงคุณตาผลักคุณตาไปหลังร้าน
จ้วงแทงอีกหลายจุดก่อนจะปาดคอซ้ำจนเสียชีวิต
เอาผ้าห่มมาคลุมหมกห้องอยู่บนนั้นแหละคุณ
จนตำรวจมาพบวันที่สิบห้านะครับ
นี่ฮะก็เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
เรื่องต้นตำรวจก็ดำเนินคดีกับนายออด
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานั่นเองนะครับ